เฮ้ย เคย
ร่วม นะครับ

Không.

เอ่ออะไรล่ะ

นะ มีสระน้ำส่วนตัวนะ
ที่ไปเที่ยวไม่ไปถึงเอา

เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาอันไหน

สวัสดีครับ

ใส่ความเอาชนะสองสาม

เจตนา

เดี๋ยว
ด้วย มันหนุกดิ
อย่าเผลอเดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะรู้ไหม

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
เป็นการไปของสมาคมก็จะเป็น